มาค่ะคุณผู้ชมได้เวลาแล้ว
อะเตรียมก่อน รอ อุปกรณ์พร้อม
ฉันเอาโทรศัพท์ไว้เลยเตรียมแคป
เตรียมจดเลยครับ มีทั้งภาพทั้งเสียงแต่ว่าตีความกันเอาเองนะ
เพราะว่าประชาชนหลายพื้นที่นะคะก็มีการเสี่ยงโชคกันในช่วงของวันหวยออกวันนี้แหละ
แต่ก็ต้องบอกนะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเอาแต่พอดีพอดี

เราไม่ได้ต้องการให้คุณผู้ชมงมงาย
ค่ะแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดวงใครดวงเขานะคะ

ส่วนอีกที่หนึ่งที่พิจิตรต้นโพในวัดออกดอกเป็นสีชมพู
คนก็อุ๊ยตื่นตาตื่นใจไม่เคยเห็นนะคะไปขอเลขเด็ดกันใหญ่เลย
ชาวบ้านก็แห่กันไปที่วัดโพทองตะบนเนินมะกอกอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร

เออชมพูจริงๆนะคุณสีชมพูสวยทีเดียวนะคะ
ประชาชนชาวบ้านเห็นแล้วก็จุดทูปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันตามธรรมเนียมสิคะ
นายเลียมนามนี้อายุห้าสิบปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ต้นโพต้นนี้อายุประมาณสิบปีแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ช่วยกันพัฒนาวัด
กวาดเช็ดถูก็ไปเจอต้นโผล่ออกดอกเป็นสีชมพู

คือสวยทีเดียวนะปกติคือจะเป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนแบบนี้นะ
ดูสิก็แปลกโผล่ออกมาอย่างนี้เลย

ชาวบ้านก็เลยช่วยกันทำความสะอาดรอบต้นโพ

นี่ดิฉันให้ยืมนิ้วมือนับก็ยังไม่ครบถ้วนนะคะเนี่ย

เอามาต่ออีกที่หนึ่งแล้วกันนะฮะส่วน
ประชาชนที่ไปร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีเททองหล่อพระประธานครับที่สำนักปฏิบัติธรรมโพล
โปร่งแดงน้ำเข็มบ้านน้ำหักที่ตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ก็พากันไปดูเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ที่หลวงพ่อทรัพย์วัดใหม่พนมทองแล้วก็หลวงพ่อแปลก
วัดบ้านใหม่ทรายมูลหลวงพ่อจรรย์สำนักสงฆ์ถ้ำบ่อแร่
แล้วก็หลวงพ่อมหาลีซึ่งต่างเป็นพระเกจิชื่อดังมากครับ
ที่ร่วมกันทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลในงานนี้
แล้วก็ถ่ายรูปน้ำตาเทียนนำไปตีเลขต่างนะฮะ

แล้วแต่จะคิดแล้วกันว่ามองเห็นเลขอะไร
เดี๋ยวจะต้องให้ขึ้นภาพช้าอีกไหมเนี่ยคะ

คุณผู้ชมคะไปดูกันที่โคราชบ้างค่ะ
นครราชศรีมาชาวบ้านเนี่ยนะคะก็พากันไปดูกล้วยประหลาดค่ะ
สวนของนางสาคอนชวนขุนทศที่หมู่ห้า
ตำบลสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพารักษ์
เป็นกล้วยหักมุกที่ออกเครือเดียวนะ
แต่มีสองปลีหกหวีแล้วก็โน้มต้นไปหาอีกกอ
ที่มีกล้วยออกหนึ่งเครือแต่ออกหวีสองตอน
เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวก็โอ้โห
ความสนุกสนานจากการเล่นน้ำสงกรานเลยค่ะ

บางคนเนี่ยนับจำนวนหวีจำนวนลูก
บางคนบอกว่ามีแป้งไงเล่นน้ำสงกรานไง
ก็เลยเอาใบรูปคลำลำต้นจนได้เลขเด็ดกันไปสมใจเลยล่ะค่ะ
เป็นสองทางอย่างนี้
เขาเรียกว่าตาดีได้นะ พูดเลข

เนี่ยมันใส่ลายดอกอยู่ไม่เล่นน้ำแล้วมาดูกล้วยก่อน

ส่วนที่ชุมพรคุณผู้ชมเขาก็
มีการมารวมตัวกันนะคะของชาวบ้านหมู่ห้าตำบลพระรักษ์อำเภอพะโต๊ะ
ใช้รถเครนเลยล่ะค่ะมายกต้นตะเคียนยักษ์ขึ้นจากแม่น้ำหลังสวน
แล้วก็นำมาทำพิธีบวงสวงก่อนที่จะนำไปไว้ที่วัดบ้านโมงบ้านในโมง
ขณะทำพิธีชาวบ้านบางคนมีอาการแปลกนะ
เขาบอกว่าคล้ายถูกผีเข้า
มีการมีชักมีกระตุกชาวบ้านเขาบอกมา
แล้วนอกจากนี้นะชาวบ้านก็ยังตั้งขบวนแห่พร้อมกับร้องรำทำเพลง
พากันไปก้มกราบไหว้รูปคลำเพื่อขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์นี้ด้วย
ก็คาดกันว่าตะเคียนยักษ์นี้มีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบสี่ ตัน ยาว สิบแปด เมตร
รากเฉพาะรากนะคุณสี่เมตร
ขนาดลำต้นเท่ากับสามคนโอบจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่นก็บอกว่า
อายุน่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยปีแหละ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมใหญ่
ทำให้ต้นตะเคียนล้มแล้วก็ไปจมอยู่กลางแม่น้ำ
ปีนี้เลิกงามยามดีก็เลยพากันยกขึ้นมาแล้วก็ขอเลขเด็ดตามระเบียบ
ต้นใหญ่มากย้ำหน่อยนะยี่สิบสี่ตันยาวสิบแปดเมตร
รากสี่เมตรอายุประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยปี

ก็แล้วแต่ละกันว่าจะยังไงนะฮะ
เมื่อกี้ที่คุณสุภานีพูดถึงเรื่องต้นโพสีชมพู
ดิฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง มีไหม
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ตั้งแต่ปีที่แล้วบอกว่าใบโพสีชมพูเนี่ย

แล้วก็ถือว่าเคยมีคนเห็นแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ที่ร้อยเอ็ดก็เคยเจอที่กาญจนบุรีก็เคยเจอ

เขาบอกว่าตามปกติแล้วต้นโพเวลาที่ผัดใบ
ใบใหม่จะเป็นสีขาวอมชมพูก่อน
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดงที่เข้มขึ้น
ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวในที่สุด
ดังนั้นต้นที่เจอว่ามีใบสีชมพู
ก็แสดงว่ามันกลายพันธุ์ ยีนที่สร้างโคโรฟิล
มันอาจจะผิดปกติไปก็เลยไม่เขียว

ก็นี่แหละค่ะ อันนี้คือเรื่องของทางวิทยาศาสตร์

แต่ก็มีสารเจ้าอยู่ใต้ต้นโพด้วย

ถ้าเกิดไปดูแล้วอย่าทำอะไรแบบนั้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นข่าวของเราที่เรานำเสนอไป

เดี๋ยวรอกันได้บ่ายสองโมงวันนี้ใช่ไหม
คุณทัศเดียรู้กันหน้าจอไทยรัฐทีวีรู้กัน